คืนแสงสว่างให้ประชาชนชาวเมียนมาร์

ซึ่งในปีนี้มีผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดกว่า สองร้อย คนนะครับ
นายอาสาสารสินประธานคณะกรรมการกิจการสังคม
และโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาครจัดขึ้น
ที่เมืองมะละแหม่งสาธารณรัฐแห่งสภาพเมียนมาร์นะครับ

ประสบปัญหาโรคต้อกระจกหลังต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากครับ
โดยการผ่าตัดต้อกระจกในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สามแล้ว
รวมมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาไปแล้วกว่า หกร้อย คน
โดยผู้ป่วยได้รับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดจากทีมแพทย์โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ที่มีโอกาสร่วมเป็นพลเมืองดี
ดูแลและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนครับ
โดยนางวันวิมลสุภประเสริฐรองผู้มนวยการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
เปิดเผยว่าโครงการนี้เป็นการเดินหน้าขยายขอบเขต
จากการช่วยเหลือด้านการแพทย์กับผู้ป่วยในประเทศไทยสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ทางด้านของนายแพทย์พรเทพพงธวิกร

ก็เปิดเผยครับว่าโรคต้อกระจก
เกิดจากความเสื่อมของเลนสตาร์
หากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง
ถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นครับ

เราสามารถผ่าตัดต้อกระจกได้ปลอดภัยขึ้น

นะครับ เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
แล้วก็เหมือนเราได้เอาบทเรียนที่ผ่านมา
จากที่เราทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย
มีข้อขัดข้องอะไรอะไรก็มาปรับปรุง
ก็เรียกว่าจะดีขึ้นเรื่อย

เพราะว่าในปัจจุบันประชาชนชาวเมียนมาร์นั้น
ป่วยด้วยโรคต้อกระจกกว่า หนึ่งล้านแปดแสนคน
หรือคิดเป็นร้อยละสี่ของประชากรทั้งหมด
ซึ่งการรักษาโรคต้อกระจกที่ดีที่สุด
คือการผ่าตัดใส่เลนแก้วตาเทียม